มีเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ทำให้คนขี่แล้วก็คนซ้อนท้ายรวมสามคนบาดเจ็บสาหัส ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ซ้อนสามขี่มาตามถนนแต่แล้วกลับพุ่งชนท้ายรถกระบะสีขาวที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุรีบเข้าช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสุขประยูนตำบลกุฎงงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชนบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายเอกลักษณ์คิดกันไว้อายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับขี่และคนซ้อนอีกสองคนซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปี
และเด็กชายอายุสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
ส่วนรถกระบะสีขาวป้ายแดงที่จอดอยู่ข้างทาง
ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนไฟท้ายแตกรถจักรยานยนต์ด้านหน้าพังเสียหาย
ตำรวจสพพนัฐนิคมเก็บหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อคนขับขี่อาการดีขึ้นก็จะเข้าสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง
ที่จังหวัดประจวบคิริขันเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงชนบท
ใกล้ทางเข้าหมู่บ้านหนองใหญ่ตะบนปรานบุรีอำเภอปรานบุรี

พบรถกระบะชนประสานงากับรถตู้โดยสารอยู่กลางถนน
โดยมีรถตู้อีกคันที่ได้รับความเสียหายด้านหน้าจอดอยู่ใกล้

พบรถเก๋งนิสันสีเทาดำถูกชนที่ประตูฝั่งคนขับ
ซึ่งเป็นผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถตู้โดยสาร
ส่วนใหญ่มีอาการปวดตามร่างกายและมีบาดแผลหลายจุด
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีรถจักรยานยนต์ขี่อยู่ด้านหน้ารถกระบะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
มีกองดินตกอยู่บนถนนรถจักรยานยนต์ชะลอ
รถกระบาดที่ขับตามหลังมาต้องหักหลบกระทันหัน
ก่อนจะเสียหลักชนกับรถเก๋งและหมุนคว้างพุ่งไปชนกับรถตู้

ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักตกข้างทาง
ริมถนนสายอุดรธานีสกลนครในพื้นที่บ้านธาตุโพนทอง
ตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
ที่เกิดเหตุพบรถตู้ของวัดป่าสะปฐุมเทพนิมิตร
อำเภอหนองหานตกอยู่ข้างทางในสภาพพังยับเยิน
ภายในรถพบสามเณรอายุสิบสามปีได้รับบาดเจ็บ
มีอาการปวดบริเวณหลังตามร่างกายมีแผลถลอก
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายพงศิษย์ศรีพวงมาลัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนขับรถตู้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าอาวาส

เพราะประตูหลังปิดไม่สนิทจึงชักชวนสามเณรนั่งมาด้วยหนึ่งรูป
โดยมีสิทธิ์วัดขับรถกระบะตามหลังมา

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า

แล้วเสียหลักตกข้างทางและพลิกคว่ำหลายตลบ
ตำรวจสพนสูงตรวจสอบพบรอยเบรกเป็นทางยาว
เลนขวาออกมาเลนซ้ายก่อนเสียหลักตกลงข้างทาง

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถตู้

และคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย